ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิก
วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เนี่ย มีหลักการและเหตุผล ให้อำนาจ
อธิปไตย รวมศูนย์อำนาจไว้ที่สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
ท่านประธานครับเหตุผลที่ผมอ้างมีเจ็ดข้อ
ตามร่างที่เสนอแก้ไขเพิ่มเติมมา ข้อที่หนึ่ง นายกต้องมาจากสสเท่านั้น
ข้อนี้มันต้องเอาไปรวมกับอีก
ข้อด้วยนะครับ ข้อที่สอง ยุบเลิกวุฒิสภาให้เป็น
สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาเดี่ยวอันนี้ก็สมาชิกมากมายที่อภิปรายไปแล้ว
ข้อสาม มีอำนาจโดยเสียงข้างมากในเลือกในการเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตามมาตราสองร้อยหนึ่ง โดยหนึ่งในสามหรือสามคนมาจากสสฝั่งรัฐบาล
สามคนมาจากสสฝ่ายค้าน และอีกสามคนมาจากทั้งที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
และที่ประชุมใหญ่ของ ศาลปกครองสูงสุดโดยให้สภาผู้แทนเลือกจากหกเหลือสาม
ก็เท่ากับมีอำนาจสองในสาม แล้วก็เช่นเดียวกับปปช.
ก็มีโครงสร้างในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน ข้อสี่มีอำนาจในการเลือกองค์กรอิสระ
ทั้งกกต ปปช คตง และกสมโดยยุบเลิกผู้ตรวจการแผ่นดินไปอย่างถาวร
นะครับ ท่านประธานครับ ในกรณีของกรรมการองค์กรอิสระเนี่ย
แตกต่างจากศาลศาลรัฐธรรมนูญ นะครับและก็ปปช ตรงที่เหลือเจ็ดคน
ก็ใช้สัดส่วนสอง สอง สามนะครับก็ยังเป็นในลักษณะเดิม
อยู่ก็คือ สภาผู้แทนราษฎรก็ครองเสียงข้างมากอยู่ดี
นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนโครงสร้างจากศาลฎีกาและก็ศาลปกครองไปเป็น
อ องค์กรอิสระผมขอโทษองค์กรสิทธิมนุษยชนและมหาวิทยาลัยที่สอนด้านนี้ นะครับ
ซึ่งก็จะมีกรรมการจากองค์กรละเจ็ดคน
ข้อห้า นอกจาก อำนาจในการแต่งตั้งแล้ว
ยังมีอำนาจถอดถอนอีกด้วยเพราะครองเสียงข้างมาก นะครับ
จากองค์คณะพิจารณาถอดถอนประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด
ตุลาการและผู้พิพากษาสารดีกา
หากมีสสหนึ่งในสี่ หรือประชาชน สองหมื่นชื่ออย่างน้อยเข้าชื่อ
โดยมีผู้แทนศาลทั้งสามเนี่ย มาจากสามศาลเนี่ยศาลละหนึ่งคน
แต่มีสสถึงสี่คน
บรรยัติกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ใช้สอสอหนึ่งในสี่หรือประชาชน สองหมื่น คนเข้าชื่อเสนอ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาและให้สสหนึ่งในสิบเข้าชื่อเสนอ
ให้ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพ้นจากตำแหน่ง กรณีขาดคุณสมบัติ

และ ถอดถอนสสที่ทำผิดจริยธรรมต้องใช้เสียงสองในสามนะครับ
ของสสที่มีทั้งหมด
ข้อหก หกจุดหนึ่ง มีคณะผู้ตรวจการสามชุด
คณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญ

คณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระ
ทำไมท่านไม่เสนอให้มีคณะผู้ตรวจการสภาผู้แทนราษฎร
ขอคำตอบตรงนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ย
สมาชิกก็อภิปรายไปเยอะแยะแล้วนะครับ
ว่านอกจาก มีคณะผู้ตรวจการต่าง
แล้วยังมีสสที่จะเข้าไปเป็นกต.

และเข้าอีกสองคนเข้าไปอยู่ในสภากลาโหม
ท่านครับ การมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
แต่ การแทรกแซงเนี่ยเป็นสิ่งที่พึงระวัง นะครับ

มีอำนาจมีอำนาจเพิ่มในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของคอรมอ.
ตรวจสอบโครงการที่ใช้งบประมาณสูง

โดยคณะกรรมาธิการอย่างน้อยห้าคณะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ท่านมีอำนาจเรียกเอกสารจากบุคคลใด
หรือบุคคลใดมาชี้แจงในเรื่องที่สอบข้อเท็จจริงหรือศึกษาอยู่ได้
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ
คณะกรรมาธิการ มีหนังสือเรียกนายกรัฐมนตรี
มีหนังสือเรียกประธานศาลต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ลองคิดภาพมันออกมาว่ามันจะยุ่งเหยิงกันขนาดไหน
เขาก็ทำงานไม่ได้นะครับ
เพราะว่ามันมีอำนาจของสสอยู่เหนือองค์กรอิสระนะครับ
ทั้งเจ็ดข้อเนี่ยจึงทำให้สสมีอำนาจล้นฟ้า
เป็นประเด็นที่เป็นหลักการพื้นฐาน

หลักการของรัฐธรรมนูญทุกฉบับต้องมีการทวงดุลของสามอำนาจ
นิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
การเกิดขึ้นขององค์กรอิสระ
ก็เกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการถ่วงดุลนี้ด้วย
พอเน้นโครงสร้างให้อิสระนะครับ
จากฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร
เพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ
สภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่องค์กรที่ใช้อำนาจยุติธรรม
เพราะว่าถ้าหากว่าสภาผู้แทนใช้เป็นกระบวนเป็น เป็นองค์กรที่ใช้อำนาจยุติธรรม
ก็จะไม่ใช้วิธีการถูกหรือผิด
ก็จะเป็นการกรณีที่ใช้โหวตเอามติเสียงข้างมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมยึดหลักของมองเตสเกียที่อธิบายว่า
การรวมศูนย์อำนาจไว้กับคนหรือองค์กรเดียว
จะเป็นอันตรายต่อสิทธิเสรีภาพและการปกครองที่มีประสิทธิภาพ
จึงควรแยกจากกันอย่างเป็นระบบและมีการตรวจสอบถ่วงดุล
ท่านประธานครับในหลักห้าข้อของท่านเนี่ย
และข้อสี่หลักความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการ
ข้อห้าหลักรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษร
อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานโดยทั่วๆไป
แต่ผมขอเน้นหลักข้อที่สามกับหลักข้อที่สี่
หลักการแบ่งแยกอำนาจและหลักความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการ
ท่านพูดตลอดเวลาว่าร่างที่เสนอมา มีการตรวจสอบถ่วงดุลแล้ว

ไม่ใช่ครับ มันต้องมีการตรวจสอบถ่วงดุล
ระหว่างอำนาจทั้งสาม นะครับ
แล้วก็มีองค์กรอิสระเป็นตัวเสริมที่เข้า
จะไปตรวจสอบอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร
ท่านประธานครับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ท่านก็เสนอให้ยกเลิก นะครับ
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีคือเป้าหมายระยะยาวในการพัฒนาประเทศ

หรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเช่นกรณีของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้
ก็มีการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศเช่นเดียวกัน
ที่ผ่านมาปัญหาคือรัฐบาลเปลี่ยนบ่อย
หลายครั้งเปลี่ยนจากรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน
นโยบายจึงไม่ต่อเนื่อง นะครับ
เมื่อมีการเชิญชวนให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทย
ก็อาจจะเป็นเพียงการรับปากของรัฐบาลหนึ่ง
แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นรัฐบาลใหม่ นโยบายก็ต้องเปลี่ยน
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเมื่อยุทธศาสตร์ชาติยังอยู่
ทุกอย่างก็ยังอยู่ เว้นแต่รัฐบาลนั้นจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ชาติ

โดยเฉพาะนักลงทุนเขาต้องการอะไร
เขาต้องการความมั่นใจซึ่งความมั่นใจที่ดีที่สุดคืออะไร
ความมั่นใจที่ดีที่สุดก็คือยุทธศาสตร์นะครับ
เพราะจะได้รู้ว่าเป้าหมายการพัฒนาของประเทศ
จะเดินไปอย่างไร จะมีหลักอะไรที่จะประกันว่า
ถ้ารัฐบาลเปลี่ยนแล้วเนี่ยสิ่งนั้นจะยังอยู่นะครับ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่เขาก็ถามว่ามีแผนเนี่ยมีอายุอยู่กี่ปี
เราเคยมีนายกมาจากภาคอีสาน ก็มีแผนพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้
หรืออีสานเขียว เมื่อมีนายกมาจากภาคเหนือ
แผนพัฒนาก็เปลี่ยนเป็นการพัฒนาภาคเหนือแทน
อย่างนี้มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติที่ควรจะเป็นนะครับ
แผนยุทธศาสตร์ชาติก็มีเป้าหมายของยุทธศาสตร์คือ
แผนการปฏิรูปประเทศที่มี สิบเอ็ด ด้านภายหลังเปลี่ยนเป็น สิบสาม ด้าน
เชื่อว่าทุกรัฐบาลเนี่ยตั้งใจดี นะครับ
แต่ทำไมจึงทำอะไรให้สำเร็จได้ยาก
นั่นก็เพราะหนึ่งเวลาน้อยไปนะครับ
ช่วงหนึ่งของการเป็นสสก็คือสี่ปี
แล้วก็สองความร่วมมือจากประชาชนน้อย
ข้อสามรัฐบาลเลือกตั้งต้องฟังเสียงประชาชน
พอฟังก็กลัวกลัวแล้วก็หยุดทำ
เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ชาติจึงเป็นทิศทางและก็เป็นความจำเป็นนะครับ
แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลควรจะมีความต่อเนื่อง
แล้วก็ในสมัยสนช ผมเองเนี่ยก็มีส่วนที่เข้าไปตากฎหมายถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ฉบับ
กฎหมายนั้นเป็นเครื่องมือในการทำงานของหน่วยงานของรัฐ

นะครับ เพราะฉะนั้น กฎหมายที่ผ่านมาที่อาศัยสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็วุฒิสภาที่ผ่านมาเนี่ยน้อยมาก ตัวเลขเป็นสิบหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ท่านประธานครับสว ชุด ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญหลัก
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยมีสองร้อยคนนะครับ
ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบคนเหมือนเฉพาะบทเฉพาะการ
แล้วก็ ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ในสวที่เป็นบทหลักเนี่ยสองร้อยคนเนี่ย
อีกสองปีครึ่งเนี่ยก็จะถึงที่จะมีสวมาจากบทหลักแล้ว
มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมโดยประชาชนยี่สิบกลุ่ม
ถ้าหากว่าท่านยุบเลิกสวเกิดอะไรขึ้นครับ
คนชนกลุ่มน้อยประชาชนที่เป็นกลุ่มน้อย
ที่เป็นกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุก
ทำสวนทำป่าไม้กับปศุสัตว์หรือประมง
ผู้ที่เป็นคนพิการกลุ่มชาติภัณฑ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่น
กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงบันเทิง
กลุ่มประชาสังคมกลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์
เขาจะมีโอกาสไหนที่จะเข้ามาในสภานี้
เพราะว่าจะไปสมัครรับเลือกตั้ง มันก็สู้ไม่ได้
เพราะว่าการเลือกตั้งยังต้องใช้เงินเป็นปัจจัย
ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญทั้งโลกไม่มีแบบสำเร็จรูปนะครับ
แล้วท่านก็พูด นะครับ ว่ารัฐธรรมนูญของประเทศต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นรัฐธรรมนูลเดี่ยว
ผมก็ต้องขอบคุณท่านสสกรณิตที่อภิปราย
ซึ่งมันตรงกับผมตรงกับใจเลยว่า
รัฐธรรมนูลของประเทศที่อ้างนะครับ
อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมนี อินเดีย
ล้วนแล้วแต่มีวุฒิสภาทั้งสิ้น
ถ้าหากว่าท่านคิดว่าหรืออภิปรายว่า
รัฐธรรมนูญมีแนวโน้มจะไปเป็นรัฐไอ จะเป็นจะเป็นสภาเดี่ยวมากขึ้นเนี่ย
ท่านช่วยบอกหน่อยว่าแล้วไอ้แล้วประเทศมหาอำนาจเหล่านี้
ซึ่งเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยเนี่ย
ทำไมเขายังคงมีวุฒิสภาอยู่นะครับ
เพราะว่าวุฒิสภาเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ก็คงคงจะเป็นสิ่งที่จะต้องฝากไว้
ผลสุดท้ายผมคิดว่า ในกรณีของการเสนอร่าง
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
มันมีประเด็นอะไรที่ซ่อนเร้นไว้อยู่หรือไม่
มีเฉพาะแค่การเสนอโดยร่างประชาชนนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับ
อย่าลืมนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ย
มันก็ยังมีประชาชนที่อีกจำนวนมาก
ซึ่งเขาก็เงียบ
ผมยอมรับนะครับท่านเรียกว่ารัฐมนูลฉบับประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน
เรียกได้ครับ แต่ก็มีประชาชนอีกจำนวนมาก
ที่บอกว่าในการรับรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วเนี่ย
ล้านเสียงเนี่ยก็ยังมีประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูญฉบับนี้
เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากไว้และผมก็คิดว่า
ถ้าหากว่าท่านกลับไปตั้งหลักดีแล้วเสนอเข้ามาใหม่นะครับ
โดยที่ว่าไม่มีอะไรซ่อนเร้นแล้วมันเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้
แล้วก็ผมเชื่อว่าสภานี้ในอนาคตข้างหน้า
ก็อาจจะรับในสิ่งที่ท่านเสนอมา
โดยเฉพาะการแก้เป็นรายมาตราที่เป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย